ไปดูที่กระบี่คุณผู้ชมคะมีตำรวจเนี่ยนะคะ
ไปจับกลุ่มข้าราชการระดับประหลัดอำเภอค่ะ
เป็นการจับกลุ่มคาเงินสดของกลางนะคะ
เพราะว่ามีการไปเรียกรับสินบนเพื่อแลกกับการเซ็นต่อใบอนุญาตของโรงแรม

ตำรวจปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการประพฤติมิชอบหรือปป
ไปตรวจสอบธนบัตรใบละหนึ่งพันบาท
ทั้งหมดเนี่ยรวมมูลค่าหนึ่งแสนบาทนะคะ
แล้วที่เห็นเมื่อสักครู่คือนางสาวถิชาพรอายุสี่สิบแปดปีขออภัยสี่สิบสองปี
เป็นประหลัดอำเภอแห่งหนึ่งในจังหวัดกระบี่ค่ะ
ก็ไปรวบตัวที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งนะคะที่อำเภอเมืองกระบี่
คือตำรวจเนี่ยเขาได้รับร้องเรียนนะคะ
จากผู้ประกอบการโรงแรมแห่งหนึ่งยื่นคำร้องขอใบอนุญาตขอต่อใบอนุญาตธุรกิจ
แล้วก็จะเพิ่มห้องพักกับที่ว่าการอำเภอตั้งแต่สิงหาคมปีที่แล้ว
แต่ก็ยังไม่มีการดำเนินการสักที
พอเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะก็มีการติดต่อมาจากนางสาวธิชาพร
ซึ่งเป็นประหลัดแล้วก็ปฏิบัติราชการแทนในอำเภอนะคะ
โทรมาแจ้งเรียกรับเงินหนึ่งแสนบาท
โดยอ้างว่าจะเอาไปดูแลผู้ใหญ่ระดับสูงในการอนุมัติใบอนุญาต
แล้วก็มีการพูดคุยนัดรับเงินกันตรงจุดนี้ค่ะ
พฤติกรรมตรงนี้ผู้เสียหายเขามองว่าเป็นการทุจริตระบบราชการ
ก็เลยแจ้งตำรวจปปปจนกระทั่งมีการซ้อนแผนเข้าจับกลุ่มเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ ของท่านปลัดเนี่ยนะครับ
ก็จะเป็นประมาณนี้ครับเรื่องการต่อการต่อช่วงเนี้ยนอกจากเคสเราเนี่ยมีเคสอื่นที่ท่าน
มีถูกร้องเรียนไปแล้วก็มีกรณีบางกร
ท่านก็จะไปขอห้องพักฟรีห้องพักฟรีเพื่อจะเอาไปดูแลพักพวก
พื่อนฝูงอยู่ในระบบที่ตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีก็ปฏิเสธ ก็ ไม่ยอมนะครับเป็นผู้ประกอบการ
ที่ไม่ยอมเราเราเจอที่ชัดเจนครั้งเนี้ย
หนึ่งแสนบาท ครั้งก่อนหน้านี้ก็ยังไม่มีข้อมูลมาถึงเรา แต่เป็นข้อมูลที่อยู่ที่จังหวัดนะครับ เคสนี้ของท่านปลัดเนี่ยจะไม่ค่อยใหญ่ครับ ก็อยู่ประมาณแสนกว่าบาท เพราะว่าลักษณะธุรกิจประกอบการเป็นกึ่งกึ่งพูล
ลล่าโรงแรมขนาดเล็กนะครับไม่ใช่กิจการขนาดใหญ่ เบื้องต้นนะคะแจ้งข้อหาเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับผลประโยชน์โดยมิชอบตามมาตรา หนึ่งร้อย
แล้วก็เป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ
และขยายผลถึงข้าราชการที่อยู่ข้างหลังด้วยนะคะ
นอกจากนี้ก็ยังมีการเปิดผลการปูพรมกวาดล้างข้าราชการ ท้องถิ่นที่ทุจริตอีกหลายแห่ง
มีการยักยอกเงินหลวงร่วมกว่า ยี่สิบสอง ล้านบาทนะคะคุณผู้ชม
มีหญิงอายุ สามสิบสี่ ปีเป็นเจ้าหน้าที่อบตในอำเภอบางเลนนครปฐม
ยักยอกเงิน ยี่สิบสาม ครั้งมูลค่า แปดล้านสามแสนบาท
หญิงอายุสามสิบห้าปีเจ้าหน้าที่บัญชีอบตที่อำเภอหนองแซงสระบุรี
ยักยอก แปดสิบสี่ ครั้ง สี่ล้านเก้าแสนบาทเอาไปเล่นการพนัน
ส่วนอีกคนนึงเป็นผู้หญิงอายุ ยี่สิบห้า ปี เป็นผู้ช่วยพนักงานบัญชีอบตที่ชัยภูมิ
ยักยอกหกสิบครั้งมูลค่าห้าล้านแปดแสนบาท
อีกคนนึงนะคะอายุ ยี่สิบเก้า ปีเป็นผู้หญิงนักวิชาการการเงินอบตที่อำเภออุทุมพรพิสัยศรีสะเกษ
ยักยอกแปดครั้งมูลค่า ห้าแสนสี่หมื่น บาท
ส่วนคนที่ห้าเป็นชายอายุสี่สิบสองปีเป็นผอ.กองคลังอบต.ในอำเภอฉวางนครศรีธรรมราช
ยักยอกห้าสิบเก้าครั้งมูลค่าสี่ล้านบาท
เนี่ยค่ะโอ้โหค่ะมีการปูพรมกวาดล้างข้าราชการท้องถิ่นที่ทุจริต
เบื้องต้นตอนนี้ก็ห้าคนรวมเมื่อสักครู่ก็เป็นหกไปแล้วค่ะคุณผู้ชม